ทำไมอะ ทำไม

อุปกรณ์ทำสวนชนิดใดราคาถูก

โอ้
ขอบคุณแก๊งป่วนด้วยค่ะ ขอบคุณครับ

อุปกรณ์ทำสวนอันไหนที่ถูกที่สุด

ดูนะในนั้นมีคำใบ้ซึ่งบอกอยู่

ก็บหอยครับ อะไม่ต้องมาดู

ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต้องรีบ

สำหรับคนเข็นแจ็คครับนี่
ของทั้งห้าชิ้นนะตั้งตาดูให้ดี
นะคะจะต้องเลี้ยงให้ถูกตั้งแต่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันแรกนี่

สวนครัวนะหกซองในนี้เป็นพืช

ด้วย อันนี้เสียมเหล็ก
เอาไว้ใช้ขุดขุดขุดขุดขุดขุด

ก็ได้ ว้า ดี

นะอันนี้เป็นกันไก่

ซีน้ำหนักเบาใช้ย่อยดิน

ดูก่อนว่าอะไรมันน่าจะถูกสุด

น้องแจ็คครับคิดว่าเดาถูกหรือยัง

หมื่นบาทรออยู่เลี้ยงให้ถูกนะพี่รู้

ครับ คว้าไปให้ได้ไม่ยากเกินไป

พร้อมแล้วเริ่มค่ะ ลอง
ดูครับน้องแจ๊ค จากถูกสุด

ใจเย็นครับค่อยคิด
ครับ ถ้าไม่นับว่าถูกห้า

อุปกรณ์ทำสวนชนิดใดราคาถูกที่สุด

ลองดูสิครับ ว่าโอเคไหม

จริงไหมเมล็ดพันธุ์นั้นมันตกซ
ละเท่าไหร่ เอา

เอาแล้วครับ

เรียงไปที่เรียบ
ร้อยแล้วมั่นใจแค่ไหนครับ
ไม่มั่นใจเลยครับ

ดูแล้วน่าจะไม่แพงแต่มันก็
อยู่ที่แบรนด์เนี่ยนะ แบรนด์เขาอาจ อ่า
จะแพงก็ได้นะเพราะว่าอ่า

หรือว่าเสียงนี้จะเป็นเสียงที่แบบแจ๊บ

ต้องมาลุ้นกันค่ะพักสักครู่